หลายพื้นที่อย่างที่เราบอกไปประชาสัมพันธ์กันทุกวันเลยนะ

ส่วนนอกจากแจกแดนแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตามจุดพักผ่อนต่างๆที่เขาใช้รถใช้ถนนกันเนี่ย

แจกน้ำดื่มแล้วก็แจกน้ำหวานด้วย

ไม่ใช่คุณ เพิ่มความสุขความหวาน
ได้สดชื่น
ไปดูครับว่าคุณตำรวจเขาแจกอะไรกันครับ
นี่แจกอะไรแจกที่ไหนนี่เห็นไหมน้ำ
อะไรก็ได้แต่อย่าแจกใบสั่ง

แต่ที่นี่ครับที่ศูนย์อำนวยความสะดวกและปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะ
ที่เทศบาลตำบลห้วยโพอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
บริเวณถนนสายกรสินร้อยเอ็ดครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะกำลังแจกจ่ายน้ำหวานให้กับประชาชน
มีอะไรบ้างคุณ สุดยอด สุดยอดสุดยอด
มีน้ำกระเจี๊ยบฮะอันนี้ผมชอบมากน้ำกระเจี๊ยบ
สดชื่น ใช่ ดิฉันชอบ หวาน น้ำเก๊กฮวยก็มีครับ
แล้วก็นี่น้ำโอเลี้ยงที่คุณตำรวจนั้นเลี้ยงเอง

โอไม่เลี้ยงครับเป็นน้ำโอเลี้ยง
แจกจ่ายให้กับคุณประชาชนที่เขาขับรถถนนสัญจรไปมา
แล้วเนี่ยแหละครับคุณตำรวจก็บอกว่าเนี่ยพอการแจกน้ำแบบนี้นะมันช่วยได้เยอะคนที่เขาขับรถมันจะได้
ว่าหายจากอาการเมื่อยล้าได้สดชื่น
แล้วก็ช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่นะครับ
คือเอาล่ะพอมาเจอจุดที่เป็นจุดพักผ่อนอย่างนี้เนี่ย
รถก็จะชะลอตัว ขับช้าลง อืม ใช่

ขับไม่เร็วมากนักมันก็ลดอุบัติเหตุไปได้เยอะแหละครับ
เขานำน้ำหวานที่มันชื่นใจมาแจกให้กับประชาชน
ประชาชนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ชื่นอกชื่นใจ
รู้สึกดีแล้วครับกับการที่คุณตำรวจนั้น
มาคอยดูแลพวกเขาแบบนี้นะครับ
ส่งรอยยิ้มนะคะแจกน้ำหวานไป
ไม่ต้องแจกใบสั่งแบบนี้ก็สุขสดชื่นนะ
มีเพื่อนร่วมเดินทางมีตำรวจคอยอยู่ข้างแบบนี้

ข้าวเขาก็แจกค่ะ แจกข้าวเหรอ?
ที่ผ่านมาที่จังหวัดเลยคุณผู้ชม
เป็นอีกเมืองหนึ่งจังหวัดหนึ่งมีคนใจดีใจดีนะคะ
คุณตำรวจยกมากันหมดเลยเนี่ยนะคะ
ศูนย์ปฏิบัติการลดอุบัติเหตุทางถนนเทศกาลปีใหม่
หน้าแขวงการทางเลยเขตหนึ่งกิโลเมตรศูนย์อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ตำรวจก็กำลังปรุงอาหารกันสด
โอ้โห บรรยากาศเนี่ยบอกโอ้ยคึกคักสนุกสนานนะคะ
เรียกว่าโชว์เสน่ห์ปลายจวักด้วยตัวเองเลยค่ะ
ทำข้าวกล่องแจกให้กับนักท่องเที่ยว
ให้กับผู้ที่ขับขี่สัญจรไปมาระหว่างที่หยุดยาวเทศกาลปีใหม่นะคะ
เพราะเหตุผลว่าเวลาที่ขับรถไกลแบบนี้
เหนื่อยเมื่อยล้าแล้วก็หิวด้วยไง
เข้าอกเข้าใจของหัวใจนักเดินทางเป็นอย่างดี
แล้วก็เลยทำอาหารปรุงกันสดแบบนี้
แจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวให้กับประชาชนที่สัญจรไปมากันฟรีๆเลย ครับ
และไม่ใช่แค่แจกนะก็ยังกำชับด้วย
กำชับผู้ขับขี่กำชับพนักงานขับรถที่ขับรถโดยสารด้วย
ว่าให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินทาง
แล้วก็อวยพรปีใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
เรียกว่าเห็นแบบนี้โอ้โหยิ้มได้ชื่นอกชื่นใจกัน
แจกยันขนส่งเลยนะ
ไปถึงที่เลยเนี่ยค่ะดูแลใกล้ชิดเลย
เห็นแบบนี้เราก็มีเพลงมอบให้กับคุณตำรวจที่ดูแลประชาชน

จากใจถึงพี่น้องประชาชน ตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการ ขอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐาน และไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลาน
ปรบมือเลยนะคะตำรวจคู่ประชาชนจริงๆเลยนะคะ อืม เอาจริงๆนะ หลายๆ

ได้อยู่บางจุดเขาแจกพวกลูกองลูกอมมะขาม
เปรี้ยวไง ให้มันตื่นอะเพราะว่าหลายๆคนก็ขับรถมาด้วยความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียกันแล้วนะ
แต่ว่าถ้าเกิดเพลียจริงเหนื่อยจริงก็จอดพักข้างทางกันก่อนก็ได้

ด้วยความแบบมันเพลียมันง่วงบางทีมันล้า

หลับในขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอันตราย
แค่สักสิบนาทีสิบห้านาทีเดี๋ยวก็ดีขึ้น